เปิดโลกเศรษฐกิจวันนี้ไปดูกลยุทธ์ของธนาคารพาณิชย์กันหน่อยนะคะว่า
เขาทำยังไงถึงรักษาฐานลูกค้าเก่าเอาไว้ได้แถมยังต้องขยายหาลูกค้าใหม่ด้วย
โดยการพาไปดินแดนแห่งความทรงจำตามรอยเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นที่ไหนติดตามพร้อมกันกับคุณกาญจนาปลื้มจิตเลยค่ะ
แฟลตเลขที่ สิบหก ถนนทิโซในเมืองโลซานสหพันธรัฐสวิส
แฟลตที่ประทับแห่งแรกของครอบครัวราชสกุลมหิดล
พระเจ้าแผ่นดินถึงสองพระองค์เคยประทับ
และทรงดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายเฉกเช่นสามัญชนทั่วไป
ที่อาคารชุดธรรมดาธรรมดาแห่งนี้
ร้านถ่ายรูปอาเตอริเยเดอร์จองตรงข้ามกับแฟลตเลขที่ สิบหก
ย้ายมาจากในเมือง เป็นร้านที่สมเด็จย่า
เคยพาพระโอรสพระธิดามาฉายพระรูปอยู่บ่อยครั้ง
ความพิเศษของทริปนี้คือสมาคมนักเรียนเก่าสวิส
ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากาลยานิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
นำพาไปพูดคุยกับมาดามแบ็คเช่
อดีตเพื่อนบ้านของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
สามีของเธอเคยเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสสมเด็จย่า
หญิงชะลาวัย เก้าสิบห้า ปี สีหน้าและแววตายังแจ่มใส
บอกเล่าเรื่องราวในอดีตด้วยรอยยิ้มค่ะ
โรงเรียนประถมอีกอนแวงโรงเรียนเอกชนที่เคยประสิทธิ์ประสาทวิชา
ให้กับพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล
และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โรงเรียนเล็กยังเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น
การเดินทางตลอด แปด วันเราได้สัมผัสกับร่องรอยประวัติศาสตร์
ย้อนกลับไปในสถานที่สำคัญสำคัญที่เจ้านายจากครอบครัวราชสกุลมหิดล
เคยประทับตั้งแต่ทรงพระเยาว์กระทั่งสำเร็จการศึกษา
ทุกสถานที่ที่ในหลวง โรงงานในหลวงมาศึกษา
ทำให้รู้สึกประทับใจ ทำให้รู้สึกว่า คิดถึงท่านมาก
นุชนาและบุตรสาวเป็นหนึ่งในลูกค้าที่ตอบรับข้อเสนอเข้าร่วมทริป
ด้วยทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และการมาครั้งนี้ทำให้เธอประทับใจธนาคารที่เธอเป็นลูกค้าที่จัดทริปพิเศษ
พร้อมกับการดูแลพิเศษค่ะ
ประทับใจมากค่ะ การเดินทางก็อาจจะแบบว่าหนาวแล้วก็ฝนตก นะฮะ
แล้วก็ผู้ร่วมงานผู้ที่เดินทางทุกคนก็ดีทุกคน
ที่หลากหลายให้ตรงกับความต้องการมากที่สุด
ด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการสร้างประสบการณ์ที่แตกต่าง
แต่ประสบการณ์หรือการทำความเข้าใจกับกลุ่มลูกค้าพวกนี้มีความสำคัญมาก
ต่างๆเหล่านี้ครับ ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงของธุรกิจธนาคาร

ด้วยการจัดกิจกรรมให้ลูกค้ามีส่วนร่วม
และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน
จะช่วยให้ลูกค้าประทับใจและอยู่กับธนาคารแต่ละแห่งได้ยาวนานขึ้น
ขณะเดียวกันก็เป็นแรงดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ด้วย